ไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่ฝากเตือนกันเอาไว้คือหน้าฝนแบบนี้

เรื่องที่จะเล่าให้ฟังต่อจากนี้เนี่ยสะเทือนใจคนรักแมวพอสมควร
งูเหลือมเหมือบแมว
โอ้ยเห็นแล้วสงสาร งูเหลือมขนาดใหญ่ยาวกว่าสามเมตร
เข้าไปอยู่ในกรงบ้านเลขที่สองหกศูนย์หมู่หนึ่งฮะ
ไปเจอคุณวรพักษ์คงชุ่มอายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นเจ้าของบ้าน
เธอเล่าว่าเธอเองมีแมวเพศเมียหนึ่งตัว
เมื่อสองเดือนที่ผ่านมาแม่แมวมันคลอดลูกออกมาไง
คลอดลูกออกมาสองตัวชื่อน้องเหมียวกับน้องจู

คือปกตินะเธอจะปล่อยให้แม่แมวอยู่ด้านนอก
ส่วนลูกแมวเอาไว้ในกรงแต่เมื่อวานตอนเย็นนึกไงไม่รู้
กะว่าจะต้อนให้แม่แมวเข้ากรงแต่แม่แมวไม่ยอมเข้าไปอยู่ในกรง
ปล่อยให้ลูกแมวอยู่ในกรงสองตัว

ปรากฏว่าช่วงสายของวันที่เจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา
เปิดกรงออกมาโอ้โหใจสลายครับ
ลูกแมวโดนงูเหลือมเหมือบไปแล้ว
เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยจับหน่อย
แล้วไปปล่อยไอ้งูเหลือมสู่ธรรมชาติต่อไป
ใส่กระสอบยังไม่ยอมเข้าเลยเนี่ย

วงจรชีวิต วงจรชีวิตแล้วมันดันไปเจอกับลูกแมวคน สงสารสงสารจริงๆนะ เขาอะ